ส่วนสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหาที่เกิดขึ้นที่อุดรธานี

ไปแจ้งความบอกว่าเธอถูกคนยักยอกสลาก
ที่ซื้อจากคำชโนธอุดรธานีไป

เพราะมีนอมินีรับจ้างคนที่ยักยอกสลากของเธอ
ไปขึ้นเงินรางวัลนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปยัง
จุดที่ผู้ที่ถูกกล่าวหาพาดพิงถึงนะครับเพื่อไปสอบหาข้อที่จริงว่าเป็นไปตามที่นางเรวดีได้แจ้งความเอาไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านน้ำพ่นอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี หลังได้รับข้อมูลว่าผู้ที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เลขสามเก้าสองเจ็ดแปดห้า งวดวันที่หนึ่งเมษายนปีที่แล้วจำนวนสิบแปดล้านบาท
ไปขึ้นเงินรางวัลแทน เป็นบุคคลที่อยู่ภายในหมู่บ้านนี้
โดยทีมข่าวพยายามสอบถามชาวบ้านในพื้นที่
เพื่อตามหาบุคคลดังกล่าว
แท้จริงแล้วผู้ที่ซื้อหวยฉบับดังกล่าวนั้น
คือนางสมพรพลขยัน
แต่ให้ลูกสาวคือนางหนูกรไปขึ้นเงินรางวัลแทน
จากนั้นทีมข่าวจึงพบบ้านพักของนางสมพร

แต่มีเพียงลูกสะพ้ายและสามีอยู่ภายในเท่านั้น
ส่วนตัวของนางสมพรและนางหนูกร
เดินทางไปเยี่ยมลูกที่จังหวัดระยอง

แม่เดินทางไปไหว้พระที่คำชโนธเมื่อปีที่แล้ว

ปรากฏเลขเจ็ดแปดห้าขึ้นมาสามตัวตรง
บอกลูกหลานรวมทั้งตัวเองที่เดินทางไปด้วย
แต่เวลานั้นทุกคนไม่มีใครสนใจ
กระทั่งแม่ไปที่แผงขายลอตเตอรี่

โดยซื้อมาในราคาสามร้อยบาท
ชื่ออยู่คำชะโนด จ้ะ ชื่อคำชะโนด ตอน

เหมือนทุกคนนี่ล่ะลูกเต้านะ เออ คือได้
ไปซื้อมาถือ โอ้เพิ่นนั่นไปเห็นอยู่ในอัน คำชะโนด เพิ่นเห็นเจ็ดแปดห้า ออกมาเพิ่นก็บอกลูกบอกเต้าว่าซื้อหวยซื้อหยัง เออ เออ
ก็ไม่มีใครเสียเราดอกเออเล่ายางออกมาเรา

จรูนที่ถูกนางเรวดีอ้างว่าเป็นคน

ไปขึ้นเงินรางวัล แทน เอาไป ให้คนอื่นขึ้นเงินแทน
แต่หลังจากเธอเห็นรูปทั้งสองคน
ยืนยันเป็นเสียงหนักแน่นว่าไม่รู้จัก
รวมถึงไม่เคยพบเจอทั้งสองคนแต่อย่างใด
แต่ตอนซื้อนี่ลูกเต้าก็ยังอยู่ด้วย

จ้า ลูกสาวไปหมดทุกคน
สี่คนที่เป็นลูกสะพ้ายก็ไป
ป้าแกก็ไม่ได้รู้จักจรูนไม่รู้จักเรวดีอะไร มาแล้วไม่รู้จักมาแต่ใส่เราไม่ได้ไปใส่ทั้งใดทั้งเตีย
ลูกสะพ้ายของนางสมพรยังบอกกับทีมข่าว
ว่าที่ผ่านมาหลังจากแม่ถูกหวย
แบ่งเงินให้ลูกหลานไปจนหมดแล้ว
ยังไม่เคยโอนเงินให้กับนางจรูน
ที่เป็นค่าจ้างในการไปขึ้นเงินรางวัลแทนแต่อย่างใด
คำให้การของนางเรวดีที่อ้างว่านางจรูนนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ให้บุคคลอื่นไปขึ้นเงินรางวัลแทนนั้น
จากการเข้ามาตรวจสอบภายในบ้านน้ำพ่น
ซึ่งเป็นบ้านที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดของนางสาวเรวดีที่กล่าวอ้างนั้น
ทั้งหมดยืนยันนะคะว่าไม่รู้จักนางเรวดี
รวมถึงนางจรูนแต่อย่างใดครับ
เพื่อนบ้านคนนี้ยังบอกเล่าให้เราฟังว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยพบเจอนางเรวดีและนางจรูนแต่อย่างใด
ยังยืนยันว่าตั้งแต่ที่นางสมพรถูกหวย
ได้พากันไปขึ้นเงินรางวัลเอง
รวมถึงไม่มีใครว่าจ้างตามที่นางเรวดีกล่าวอ้าง
ซึ่งเรื่องทั้งหมดนั้นไม่เป็นความจริง เป็นว่าลักของกันโกงกันกับปานเนี่ยเขาเจ้าก็สิมาพอแห้งแล้วตัวเนาะเป็นข่าวออกโทรทัศน์โทรทัศน์แล้วตัวนี้จนว่าใช้เงินจนพอแห้งแล้วมันเป็นไปบ่ได้ดอกครับ เพราะว่า อันใดมันก็ไปเฮ็ดเองเอาเบิดนะก็สิว่ามันก็บ่ถ้ามันเป็นเรื่องลักกันมันก็ต้องผู้ปราบ
จากข้อมูลของตำรวจระบุว่านางเรวดีอ้างว่าซื้อสลากที่คำชโนธชุดที่เก้าถึง
ยังยืนยันว่าตัวเองนั้นเซ็นชื่อหลังสลากทุกใบ

มีคนนำไปขึ้นเงินจำนวนห้าคนในแต่ละจังหวัดต่างกัน
ทั้งที่จังหวัดระยอง นครศรีธรรมราช สระแก้ว สุพรรณบุรี และจังหวัดอุดรธานี
รวมถึงทั้งหมดนั้นไม่มีร่องรอยลายเซ็นของนางเรวดีปรากฏด้านหลังสลาก
และทั้งหมดไม่เคยรู้จักหรือเกี่ยวข้องกับนางจรูนแต่อย่างใด
ตามที่ นัมเบอร์จากชุดที่เก้าถึงชุดที่แปดเนี้ย มีชื่อนางจรูนเฮกไปขอขึ้นเงินไหม
หรือว่าเป็นญาติใกล้เคียงหรือยังไงไหมนะครับจากการตรวจสอบปรากฏว่าคนถูกนะแต่ละชุดแต่ละอยู่คนละจังหวัด
เหนือจากคดีหวยที่คำชโนธแล้ว
อีกหนึ่งคดีที่นางเรวดีแจ้งว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

ยังเกิดขึ้นในทองที่ตำรวจนครบาลประเวศ
ซึ่งเป็นงวดวันที่๑เมษายนปี๕๙
ยังเป็นวันเดียวแต่ต่างกันเพียงปีที่เกิดขึ้นกับนางจรูน
ประเด็นนี้ทำให้ตำรวจเริ่มเอกใจ
ว่าเหตุใดทำไมคนเราถึงโชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถึงสองครั้งในชีวิต
แต่สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร
ชะตากรรมของนางเรวดีจะเหมือนคดีหวยที่โด่งดังมาก่อนหน้านี้หรือไม่
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าอีกไม่กี่วัน
รู้ผลอย่างแน่นอน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน